พี่อุ๋ยว่าตอนตีหนึ่งสี่สิบเก้านาที
กำลังนอนหลับสนิทเลยอยู่ในบ้านนะคะ
ปรากฏว่าเจอเพื่อนบ้านที่บ้านติดกันเลยนะ อืม

ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวมือข้างหนึ่งถือมีด อ่า

นี่ไงไปเปิดประตูหนูเลยนะ

สี่สิบเก้านาทีของวันที่ยี่สิบสี่กันยายน

มือถือมีดสวมกางเกงขาสั้นตัวเดียวมาถึงปุ๊บ

ปีนเข้าไปเสร็จปุ๊บเดินไปยืนจังก้าอยู่ในบ้านนะคะ
ครับ อันนี้คือบ้านของคุณอุทิศนะคะเธออายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้าน
บ้านอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
กำลังหลับพักผ่อนอยู่กับสามีในบ้านโอ้โห ตื่นมาแทบช็อกอะค่ะ
แล้วพอเข้าไปยืนถึงในบ้านคุณรู้ไหมเขาพูดอะไร

ไม่อยากฆ่าคนนะ อย่ามาโยนของอะไรเข้าไปในบ้านอีกนะ

คุณอุทิศก็เป็นแบบเออเอาไงดีว่าจะพูดกับเขายังไงดี
ก็เลยทำเสียงนิ่งแล้วบอกเขาไปว่า
พี่ไม่เคยโยนอะไรเข้าไปในบ้านหลังนั้นนะมีแต่น้องนั่นแหละ
โยนของเข้าบ้านพี่ แล้วเขาว่ายังไง
เขาก็นิ่งไปแป๊บนึง แล้วก็ปีนรั้วกลับออกมาเนี่ยค่ะมีดจะกระเด็น

นี่อันนี้อีกมุมหนึ่งนะ

นี่เนี่ยมุมกล้องวงจรปิดโอ้โหแล้วสักเต็มตัวเลยเห็นไหมคะ

ไม่อยากฆ่าคนนะแต่ทีหลังอย่ามาโยนของเข้าไปในบ้านอีก
งงไปหมดเลยลองฟังเสียงเจ้าของบ้านไหมคะ นอนไม่หลับช่วงหนึ่งหนูก็โกรธเขาไปพักหนึ่งที่เขาเจาะห้องน้ำหนูทีนี้พอเขามาพูดด้วยก็อดสงสารไม่ได้ ขอข้าวมั่งขอเงินซื้อไฟแช็กมั่ง ขอเงิน อยากให้เจ้าหน้าที่เขามาแบบว่า มา ตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่เขาทำยังไง แบบดูแลรักษา
คือเธอเล่านะคะว่าเพื่อนบ้านคนนี้วีรกรรมเพียบ
เป็นที่รู้จักกันแบบเรื่องชื่อลือชาหนาหู
แอบเจาะรูสองห้องน้ำในบ้านของเธอ
เดินเตะถังขยะทั่วตลาดตามซอกซอย

เท่านั้นไม่พอเดินเตะถังขยะทั่วตลาดตามซอกซอยจนล้มระเนระนาด

สองเดือนที่ผ่านมาค่ะเอาโซ่ตรวนมาใส่ข้อเท้าตัวเองสองข้าง

ชาวบ้านตกอกตกใจหมดเลยนึกว่าอุ้ยนักโทษแหกคุกหนีจากไหนมาหรือเปล่า
เมื่อเช้าสทเทศบาลเมืองพิมลราชนะคะลงพื้นที่มาที่หมู่บ้านนี้

กำลังเดินออกจากซอยบ้านปั่นจักรยานของชาวบ้านคือของคนอื่นอะ
ออกมาพอดีเลยน้ำท่วมในนะซอยนี้
ก็เลยเข้าไปสอบถามว่าเอ้ยนี่เรื่องจริงหรือเปล่า
ก็ถามเขา คนนี้เลย นี่คนนี้เลยเหรอ

ถือบ้านปีนปีนบ้านเขาถือมีดอะ

ก็ว่า

ไม่แบบยังไงพูดพูดพูดมีอะไรพูดตรงเลยครับ

อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวผม ไม่ไม่ไม่

ไปละลานคนอื่น อ๋อไม่ไปครับผมรู้รู้ดีรู้ดีแล้วครับ แต่ เออสสไม่รู้เรื่อง

ถ้าลองผมแล้วมันจะวุ่นวาย ปีนบ้านจริง
แต่ถามว่าปีนทำไมอ๋อมันเป็นเรื่องส่วนตัวครับ

จากส่วนตัวก็จะเป็นอีกนิดนึงจะเป็นส่วนรวมแล้วนะคะ
เท่าที่ฟังก็คือพูดไม่รู้เรื่องหรอก นะ อืม
เบื้องต้นเนี่ยคุณอุทิศเขาไปแจ้งความสพบางบัวทองไว้แล้วเพราะกลัวไม่ปลอดภัย
ตำรวจตรวจสอบดูอ้าว ผู้ก่อเหตุมีประวัติต้องโทษคดียาเสพติดมาหลายครั้งแล้วด้วย
อาการคลุ้มคลั่งพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยก็มาจากผลข้างเคียงที่เสพยาขนาดหนักเป็นเวลานานนี่แหละ
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานกับกล้องวงจรปิดส่งพนักงานสอบสวนอยู่นะคะ
เดี๋ยวอาจจะมีการอนุมัติหมายจับมานำตัวไปดำเนินคดีค่ะ